ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่อุดรธานีค่ะ
อันนี้ก็กำลังเร่งไล่ล่าตัวเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นคนร้ายสองคน
บุกไปชิงทองแม่บ้านที่จังหวัดอุดรธานีได้ทองไปเยอะเลยค่ะ
สองบาทมูลค่ากว่าเจ็ดหมื่นนะคะคาดว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับ นี่คือ ที่บ้านนางิ้วนะคะผู้สื่อข่าวก็ไป
แล้วก็เห็นร่องรอยตรงนี้ค่ะที่อุดรธานีได้รับแจ้งบอกว่า
มีชายสองคนบุกเข้าไปปล้นทรัพย์ของนางแต๋วคงวันดี
เป็นแม่บ้านที่ดูแลบ้านให้กับภรรยาของชาวต่างชาตินะคะ
แล้วคนร้ายเนี่ยได้สร้อยคอทองคำกับสร้อยแขนค่ะ
น้ำหนักสองบาทมูลค่าเจ็ดหมื่นบาทไป นางแต๋วเล่าบอกว่า
ทำงานบ้านหลังนี้มาแปดปีค่ะทุกๆเช้าตีสี่ตีห้าเนี่ย
ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านมาหุงข้าวให้กับชายพิการ
ซึ่งเป็นน้องของเจ้าของบ้านทำอย่างนี้ทุกวัน
ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จนกระทั่งวันนี้นะคะ
มีคนร้ายสองคนแอบเข้ามาในบ้านปิดไฟค่ะ
แล้วล็อกคอเธอปิดปากอีกคนนึงก็จับขา
ตอนนั้นน่ะพยายามดิ้นแต่ไม่หลุดก็เลยแกล้งสลบค่ะ
พอแกล้งสลบพอเห็นคนร้ายเห็นไม่ไม่เคลื่อนไหว
แล้วก็เลยปล่อยแล้วก็ปลดสร้อยคอกับสร้อยข้อมือไปค่ะ
พอขึ้นไปมันก็มาล็อกคอ ผู้ชายบ่ จ้าผู้ชายสองคน
ตอนนั้นเห็นเขาวะ ไม่เห็นจ้ะมันมืด
จังใดต่อฮะเป็นแต่วันนี้ มันล็อกคอแล้วมันกับผู้หนึ่งก็ ทั้งจับขาไว้
ไม่ให้ดิ้นปิดปากดึงดึงคอ มันบอกอย่างบ่ตอนนั้น

ก็ล่าสุดมีเบาะแสมาบอกว่ามีคนไปเจอเสื้อร่ม
เสื้อผ้าร่มสีเหลืองครีมกับหมวกไอ้โม่ง
รวมถึงรองเท้าผ้าใบสีน้ำเงินซุกอยู่เอาไว้
นะคะในเนินป่าคอยข้างทุ่งนา
คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายเอามาซุกเอาไว้ค่ะเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
นี่คือสิ่งที่มันแปลกปลอมอยู่นะคะ
ขณะที่รองภูมิกับสืบสวนนะคะ
บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของผู้เสียหายเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วรู้เวลาเข้าออกว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่
เรื่องต้นก็ได้ให้ชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดของบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็สอบสวนคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้ไปรับหลักฐานนะคะที่เจอก็คือเสื้อคลุมสีครีม
วกไอ้โม่งและรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่เชื่อกันว่าเป็นของคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ
เพื่อที่จะนำมาตรวจ ดี เอ็น เอ ต่อไป
เนี่ยค่ะแม่บ้านนะคะโดนชิงทรัพย์ค่ะ